มาติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้กันนะครับ
โจรชิงทองในพื้นที่ภูเก็ต
แล้วก็ทำร้ายร่างกายของเฮียเจ้าของร้าน
แล้วก็ภรรยาเจ้าของร้านจนเลือดอาบเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เป็นที่สนใจของสังคม

เพราะว่าได้ทองไปสามร้อยกว่าบาท
มูลค่าสิบล้านบาท
ล่าสุดวันนี้ตำรวจไปควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
มาแล้วหนึ่งรายเพื่อมาสอบสวนนะครับ
คือพอเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะทางด้านของรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคแปดพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษนะครับ
ได้มีการเรียกประชุมประชุมความคืบหน้าชุดสืบสวน
เพื่อเร่งติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุชิงทอง
ร้านทองทวีชัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยคนร้ายบังคับเจ้าของร้านให้หยิบทองให้
โดยทองคำในตู้เซฟน้ำหนักสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
และเงินสดแสนกว่าบาทรวมมูลค่าแล้วกว่าสิบล้านบาท
คนร้ายได้ไปทั้งหมดนะครับ

เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดเปิดเผย

ในแต่ละวันแต่ละวันตำรวจจะมีการประชุมวันละสองรอบนะ

โดยมีการแบ่งงานเป็นทีมสืบสวนทีมสอบสวน
ติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดตามถนน
ที่คาดว่าคนร้ายจะหนีนะครับ
แล้วก็ทีมติดตามทองรูปภัณฑ์ของกลาง
ตามร้านขายทองในพื้นที่ว่าคนร้ายเอาไปขายไว้หรือเปล่า
ขณะนี้ได้เบาะแสของคนร้ายพอสมควร
โฟกัสไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ

จะได้หลักฐานทั้งหมดเสนอต่อศาลจังหวัดภูเก็ตในการอนุมัติออกหมายจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งคนร้ายขณะนี้นะฮะจากแนวทางในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยยังไม่ได้หลบหนีออกนอกพื้นที่มีทีมสืบสวนคอยสังเกต

แล้วก็อันนี้ยังไม่ขอเปิดเผยต่อสื่อ
เพราะมันจะมีผลต่อรูปคดีและการตามจับกลุ่มนะครับ
สิ่งสำคัญต้องได้ของกลางทองรูปภัณฑ์ไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนที่จะมีการจับกลุ่มคนร้าย

ตอนนี้ตำรวจทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเร่งนำหลักฐานต่างเข้าสู่การจับกลุ่มคนร้าย

มีรายงานนะฮะว่าการติดตามคนร้ายเนี่ย
พุ่งเป้าไปที่กลุ่มไหนรู้ไหมคุณ
พุ่งเป้าแล้วก็ให้น้ำหนักไปที่กลุ่มแรงงานต่างด้าว
ในพื้นที่แถวใกล้ร้านทอง
มันจะมีแรงงานต่างด้าวที่ทำงานตรงนี้ครับ
ทำงานในพื้นที่ก่อสร้างใกล้กับร้านทองเลย

และกลุ่มที่สองคือมีคนงานขนผักในตลาดสองแห่ง
ใกล้กับร้านทองเหมือนกันนะครับ

ก็เลยนี่ชี้เป้าพุ่งเป้าให้น้ำหนักไปที่คนกลุ่มนั้น
แล้วก็จากคำให้การของทางด้านเฮียเจ้าของร้านทอง

บอกว่าตอนที่เจ้าโจรร้ายเนี่ย
ขู่บังคับเอาทองพูดไทยไม่ชัด
เพราะว่าฟังสำเนียงออกเลยตอนที่ขู่บังคับเอาทองเนี่ยนะครับ

คนร้ายน่าจะเป็นคนรู้ความเคลื่อนไหวของร้านทองนี้เป็นอย่างดี
แล้วก็รู้สภาพพื้นที่ใกล้กับร้านทองนี้เป็นอย่างดี
เพราะว่าร้านทองทวีชัยแห่งนี้นะครับ หยุดวันอาทิตย์
เมื่อกี้เห็นป้ายใช่ไหมหยุดวันอาทิตย์
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
โจรร้ายมีการวางแผนและคาดการณ์ไว้แล้วล่ะ
ว่าในวันต่อมาในเช้าต่อมาเนี่ยร้านนี้ปิด
ใช่แล้วคือเขาจะรู้พิกัดภายในร้านด้วยนะ
ว่าคือเขาจะต้องเจาะฝ้าโรยมาตรงไหนแล้วไปที่ชั้น๒
ซึ่งตรงนั้นชั้นสองมันจะแบบมืดหน่อยในร้านนะคะ
ใช่นะฮะเพราะว่ามีญาติของภรรยาเจ้าของร้านเนี่ย
ให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะครับ
บอกว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าบริเวณชั้นสองไม่มีใคร

แล้วก็เจาะทะลุฝ้าเพดานในห้องน้ำลงมานะครับ
อาวุธทั้งหมดคนร้ายไม่ได้เตรียมมานะ
มาเอาของที่ร้านทั้งไม้แล้วก็ทั้งมีดนะครับ
แล้วก็ด้านหลังร้านนะคุณมันเป็นทุ่งย่า

คาดว่าคนร้ายน่าจะมาจากทุ่งย่าหลังร้านตรงนี้
และอีกอย่างหนึ่ง หลังร้านมันก็มีเส้นทางถนน
มันเป็นตอกซอกซอยจะทะลุไปตลาด
เดินไปอีกแบบประมาณโลนึงซึ่งตำรวจบอกเลยนะว่า
ถ้าเกิดไม่ใช่คนเชี่ยวชาญเส้นทางจริง
จะไม่รู้ทางแบบว่าทางลัดตรงนี้เลย
ใช่นะฮะแล้วก็เขาคาดการณ์ว่าคนร้ายมันรู้ว่าในร้านมีทองเท่าไหร่

เพราะในร้านมีทองรูปภัณฑ์เก็บไว้น้ำหนักกว่า หนึ่งพัน บาท

แต่คนร้ายมาเพียงคนเดียวจึงไม่สามารถเอาไปได้หมด

แล้วก็เขาบอกว่าเปิดร้านมาสามสิบปี

ทีนี้ที่ร้านพอไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

จริงเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้คือถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจดี

แต่พอมาช่วงหลังพอเศรษฐกิจแย่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คนร้ายมันเอาทองไปได้
เมื่อกี้ที่บอกน้ำหนักสามร้อยกว่าบาทใช่ไหมมูลค่าสิบล้านกว่าบาท
น้ำหนักของทองที่คนร้ายเอาไปนี่มันหนักนะประมาณหกกิโล
อันนี้มันจะเป็นภาระของคนร้ายในการแบกทองไปเนี่ยนะ
คุณผู้ชมฮะคือมันมีหลายประเด็นนะสำหรับกรณีนี้ที่มีความคืบหน้าออกมา
ไม่ว่าจะเป็นคนร้ายอาจจะเป็นแรงงานต่างด้าว
และคนร้ายอาจจะเป็นคนที่รู้เส้นทางเข้าออก
แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่ารู้เรื่องของวันหยุดของร้าน
แต่คนร้ายมีการวางแผนมาอย่างดีนะคุณนะ
ตอนบุกเข้ามาสวมถุงมือ
ก็เลยไม่มีลายนิ้วมือแฝงในพื้นที่เกิดเหตุใดทั้งสิ้น

มันจะมีไหมแบบเวลาตื่นเต้นตกใจแล้วคราบเหงื่อเหงื่อมันหยด มาแบบเนี้ยอะมันมี
เรื่องนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เก็บคราบเหงื่อ
ฝ้าเพดานทางเดินแล้วก็ตู้เซฟ
เอาไปเทียบเคียงกับบุคคลต้องสงสัย
คือคุณจะสวมใส่ถุงมือมาไม่เป็นไร
นี่ครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดมีข้อมูลออกมานะครับ
ว่าตำรวจรวบตัวผู้ต้องสงสัยชาวเมียนมามาแล้ว
ไม่ใช่หนึ่งคนด้วยนะสองคน
กำลังนำตัวไปสอบสวนที่ตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
โดยต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมว่าหนึ่งในสองรายนี้
ใครเป็นคนร้ายที่ลงมือชิงทองห้างทองทวีชัย

ซึ่งตำรวจได้แกะรอยจากการที่คนร้าย
มีการเอาทองคำไปขาย
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่จะหลบหนี

แล้วก็หลบหนีข้ามชายแดนไปฝั่งเมียนมา
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบมาแล้วนะ
ก็ต้องเค้นสอบแล้วฮะว่าหนึ่งในสองเนี่ย
ใครที่เป็นคนร้ายตัวจริง
นะฮะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้านะฮะ